ส่วนสถานการณ์น้ำ พี่เบิร์ดดูสิ วิกฤตจริง
เอาจริงไม่ใช่แค่ด้านหลังเรานะวันนี้ วันนี้พาดหัวตัวใหญ่ของหนังสือพิมพ์ไทยรัฐเลย
ดูสิดอม เนี่ยค่ะเห็นไหมคะ นี่ฮะ สองเขื่อนใหญ่ระบายน้ำกทมระทึก
อืม กทมระทึกเพราะว่าน้ำทะเลหนุนไง เออนะ ฮะ ครับ ใช่ ใช่
คือเขื่อนเจ้าพระยาเนี่ยช่วงดึกที่ผ่านมาคุณผู้ชมครับ
มีการระบายน้ำเพิ่มขึ้นส่งผลให้ท้ายเขื่อน ย่ำแย่กว่าเดิมฮะ อืม
คนอยู่ท้ายเขื่อนย่ำแย่กว่าเดิม บริเวณเขื่อนเจ้าพระยาที่ ค่ะ
อำเภอสัพพยา จังหวัดชัยนาธฮะ คือตรงเนี้ย มันเป็นเขื่อน
ที่ผมบอกหลายครั้งแล้ว ถ้าเป็นกองกลางก็เป็นมิดฟิลด์นะดอม
คอยบริหารจัดการจ่ายบอลอันนี้จ่ายน้ำ ค่ะ
จ่ายน้ำคือโอ้ข้างบนเยอะแล้วไม่ไหวเจ้าพญาต้องจ่ายแล้ว
เขื่อนเจ้าพระยาต้องจ่ายจ่ายลงไปไหนอะนู่นน่ะลงไป
สิงห์บุรีอ่างทองพระนครศรีอยุธยานะครับ
แล้วพบว่าน้ำไหลสู่เขื่อนเจ้าพระยาเนี่ย ผ่านจุดวัดน้ำที่ค่ายจิรประวัติ
นครสวรรค์น่ะนะเพิ่มเติมอย่างต่อเนื่องซะด้วย อืม
เขื่อนเจ้าพระยาจังหวัดชายนาฏปรับอัตราการระบายน้ำโอ้โหไปที่ สองพันเจ็ดร้อยหกสิบห้า ลูกบาศก์
ต่อวินาทีแล้วนะครับ เพื่อรักษาสมดุลของน้ำเหนือเขื่อน ครับ
แล้วก็ท้ายเขื่อนและเตรียมรองรับปริมาณน้ำเหนือ
ซึ่งจะมีมากขึ้นหลังจากนี้ การระบายน้ำในเกณฑ์ดังกล่าวแน่นอนครับ
ส่งผลกระทบให้ระดับน้ำท้ายเขื่อนนั้นสูงขึ้น ขณะที่เหนือเขื่อนเจ้าพระยาขึ้นไปนะฮะ
น้ำเอ่อท้นตะลิ่ง เข้าท่วมบ้านเรือนร้านอาหาร ในพื้นที่ตำบลนะครับ
ที่ตำบลต่างๆที่อยู่ติดแม่น้ำอะ ระดับน้ำตอนนี้ตั้งแต่ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อยเซนติเมตร ครับ
กองพลทหารปืนใหญ่จังหวัดลบบุรีครับตอนนี้ส่งทหารไปประจำจุด
ร่วมกับผู้นำชุมชนและชาวบ้านแล้วนะครับที่ตำบลบ้านกล้วย
ทำอะไรอะนี่ครับกรอกกระสอบทรายเตรียมเอาไว้ก่อนเลย
ตรงไหนที่ไปทำแนวได้เดี๋ยวจะไปทำแนวเช่นบนถนนข้าวโพด
จะทำแนวยาวเจ็ดกิโลเมตรครับโอ้โหต้องใช้กระสอบเท่าไหร่เนี่ย
นะฮะเพื่อให้ทุกคนผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปให้ได้ครับ ครับ ค่ะ
ดูจากที่ชัยนาธแล้วนี่ต้องถามไปที่ชาวป่าโมกที่อ่างทอง
เมื่อคืนได้นอนกันไหมคุณผู้ชม
ถามแบบนี้เพราะอะไรรู้ไหมพี่เบิร์ตน้ำมันทะลักเข้ามา
คือคันดินเนี่ยมันพังค่ะครับ
ช่วยใครรู้ไหมคุณทวดอายุเกือบร้อยปีออกมาจากบ้าน
ให้มาอยู่ที่ศูนย์พัก โอ้ยเก้าสิบห้าแล้วดอม คือท่านออกมาเองไม่ได้แน่
เดินธรรมดาไม่มีน้ำท่วมยังลำบากเลยแล้วเนี่ยค่ะน้ำท่วมขนาดนี้
กู้ภัยอ่างทองเนี่ยต้องเอาเรือท้องแบนไปรับทวดสมบุญพิมพ์สุวรรณอายุ เก้าสิบห้า ปีค่ะ
นี่คือพอไปรับมาแล้วเนี่ยนะคะก็ต้องเอาตัวออกมา
คือทวดเนี่ยเป็นชาวบ้านปากคลองบ้านสายที่หมู่ห้าตำบลบางเสด็จที่ป่าโมกของอ่างทองอะค่ะ
น้ำเนี่ยทะลักเข้าท่วมบ้านแต่กลางดึกช่วงสักตีหนึ่งปกติคนก็กำลังนอนอยู่ใช่ไหมล่ะ
อ่า แต่ชาวป่าโมกอ่างทองนอนไม่ได้ อพยพมาตรงนี้มาที่ศูนย์พักพิงชั่วคราวค่ะ เนี่ย
ตรงที่ว่าการอำเภอจริงระดับน้ำอาจจะไม่ได้สูงมากนะ
แต่ว่าน้ำมันแรงมันซัดมันพัดแรงก็ต้องอาศัยความระมัดระวังนี่เอามาที่แห้งแล้ว
ก็ปลอดภัยนะคะคุยกับนายอำเภอในอำเภอป่าโมกบอกว่าช่วงสักสี่ทุ่ม
คันดินเนี่ยค่ะฝั่งขวาเนี่ยนะนายอำเภอคันดินกั้นน้ำที่มันเชื่อมต่อกับเขื่อนปูน
แม่น้ำเจ้าพญาเนี่ยพังทลายลงมาทีนี้น้ำก็เลยเข้ามาที่ชุมชนค่ะ
เป็นน้ำไหลบ่าเข้ามาเลยได้รับผลกระทบเนี่ยเจ็ดสิบกว่าหลังนะนายอำเภอบอก
ซึ่งเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองก็ต้องระดมกำลังมาช่วยชาวบ้าน
ขนของหนีน้ำกลางดึกตีหนึ่งตีสองก็ไม่ได้นอนแต่ว่าบางหลังเนี่ยคือเขาเตรียมไว้อยู่แล้ว
คือเอาข้าวของขึ้นไปชั้นสองไปไว้ที่สูงอยู่แล้วก็เสียหายไม่เยอะ
แต่บางหลังย้ายไม่ทันหรอกค่ะนี่เห็นไหมตอนช่วยกันยกเลย
ลำบากจริง ใช่ถามว่าทำไมหลังที่ไม่ทัน
เพราะว่าคือไม่คิดทุกคนจะตอบแบบนี้
ก็ไม่คิดว่าว่าน้ำจะมาแบบแล้วนี่มันตีหนึ่งอะเนอะ
ใช่ ซึ่งตอนนี้เนี่ยกระทบสองตำบลนะคะ
คือหมู่ห้าตำบลบางเสร็จแล้วก็เขตรอยต่อเทศบาลตำบลป่าโมก
เจ้าหน้าที่ก็ต้องเร่งป้องกันไม่ให้น้ำมันขยายวงไปกว้างกว่านี้
แล้วก็ยอมรับนะว่าคือข้างล่างมันก็มีน้ำผุดขึ้นมาด้วย
เขาก็ต้องทำเป็นคันแนวป้องกันให้เร็วที่สุดด้วยค่ะ